ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
มีคดีทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขืนน้องสโหน่
เหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจก็ไปจับผู้ใหญ่บ้านที่น้องสโหน่เนี่ยอาศัยอยู่นะคะ
บอกว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
เมื่อวานนี้ค่ะศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ตัดสินประหารชีวิตผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะในคดีข่มขืนและทำร้าย
น้องสโหน่หลังจากที่ให้การปฏิเสธนะคะรวมทั้งพยายามต่อสู้คดีมาหนึ่งปีเต็มค่ะ เป็นธรรมแล้วลูกเป็นธรรมแล้ว ใจเย็นๆลูกใจเย็น ไม่เป็นไร นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าศาลนะคะหลังจากที่ศาลพิพากษาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่และญาติของนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์หรือน้องสโหน่เป็นนักเรียนชั้นม หก
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอร่องคำที่ถูกผู้ใหญ่บ้านศรีฐานพยายามข่มขืน

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพัน
ร่ำให้กอดกันด้วยความดีใจนะคะหลังจากที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์
พิพากษาประหารชีวิตนายกฤติเดชระเวงวันเป็นผู้ต้องหาและเป็นผู้ใหญ่บ้าน
พร้อมให้ชำระเงินชดใช้ค่าสินไหมจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งผู้เป็นแม่เนี่ยนะคะกล่าวทั้งน้ำตาต่อหน้ารูปของลูกสาวที่เอามาด้วยเมื่อวานนี้
บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาได้รับโทษแล้ว
ขออย่าเป็นห่วงเป็นกังวลอะไรอีกเลยค่ะฟังเสียงของคุณแม่ค่ะ
ตัดสินประหารชีวิตตอนนั้นแม่ได้ยินไหมครับ?
ได้ยินค่ะเพราะว่า แม่ แม่เข้มแข็ง
แม่บอกว่าแม่จะเข้มแข็ง แม่ตั้งใจฟัง
แม่จะไม่อ่อนแอรู้สึกดีใจที่เขาได้รับ ได้รับโทษตามที่เขาทำ

เผาแล้วอีหล่า
ส่วนนางสาวพัทรานิพลประสิทธิ์พี่สาวของน้องสโหน่นะครับ

ตั้งแต่เมื่อคืนครอบครัวได้จุดทูบบอกน้องสโหน่
บอกว่าวันที่รอคอยจะมาถึงแล้ว
ที่พยายามช่วยในคดีนี้
หาพยานหลักฐานจนสามารถตัดสินคดีนี้กับคนร้ายได้ค่ะ
น้องได้รับความเป็นธรรมแล้วค่ะ
รู้สึกว่าตลอดระยะเวลา สี่ร้อยหกสิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ จนถึงวันนี้ เราได้สู้เพื่อน้อง
จนน้องได้รับความเป็นธรรมก็ยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะ
คนเราหนีอะไรก็หนีได้ค่ะแต่หนีความจริงหรือว่าหนีความผิดของตัวเอง
นี้ไม่ได้ค่ะก็อยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างค่ะ
ข่มขืน ควรจะได้รับโทษประหารชีวิต
อยากให้คดีน้องเป็นคดี สุดท้ายที่จะต้องมีการข่มขืนนะคะ
สิ่งที่ตัดสินออกมาเมื่อวานนี้เป็นสารชั้นต้นนะคะต้องสู้ต่ออีกสองศาลนะคะ
สารอุทธรณ์และสารดีกานะคะซึ่งนายวิรัตพิพรพงศ์ทนายฝ่ายจำเลย
ซึ่งก็คือผู้ต้องหาบอกว่าเตรียมต่อสู้คดีโดยจะยื่นอุทธรณ์ภายในสามสิบวัน
หรือไม่นะคะอาจจะขอขยายเวลาในการอุทธรณ์
ส่วนจะหยิบยกประเด็นไหนมาต่อสู้
ต้องรอตรวจคำพิพากษาก่อนค่ะ